คุณผู้ชมค่ะนอกจากเราทำกับข้าวตามสูตรที่คุณชนะแนะนำที่บ้านแล้ว
ก็เลยทำให้เราต้องใช้สายตากันเยอะปัญหาสุขภาพสายตาก็อาจจะตามมาได้ใช่ไหมคะ
ฉะนั้นเราควรจะรู้จักวิธีถนอมสายตาและดูแลสายตาให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ
ลับที่ว่ามีอะไรบ้างติดตามกับชิสามาแชร์
ปฏิเสธไม่ได้จริงนะคะว่าเราใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ
มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้จะมีแสงสีฟ้าหรือบูเร
จ้องนานแล้วอาจจะทำให้เกิดภาวะตาล้า ปวดตาแสบตาตาแห้งตาพร่ามัว
บางรายอาจจะปวดศีรษะไปด้วยอีกนะคะหรือบางคนอาจจะเกิดภาวะสายตาสั้นเทียม
คือเกิดจากการเพ่งมองอยู่ในระยะใกล้นาน
บางรายคุณหมอบอกว่าอาจจะมีอาการผิดปกติของกล้ามเนื้อตา
อย่างเช่นปวดกระบอกตาหรือว่ากล้ามเนื้อตาทำงานผิด
ปกติ เป็นนะตากระตุกอะเป็นมาหลายวันแล้ว
จริง ซ้าย ใช่ แล้วซ้ายหรือขวา เออขวาร้ายซ้ายดีนะ
เลือกข้างด้วยเนาะแต่จริงมันน่าจะเกี่ยวกับการใช้สายตาเยอะ
มีความเกี่ยวข้องนะคะนายแพทย์อดิศัยพัตตาตั้งผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
ก็เลยแนะนำวิธีการใช้สายตาสำหรับเด็กที่เรียนออนไลน์เอาไว้
ง่ายดังนี้นะคะอย่างแรกก็คือให้เว้นระยะห่างจากหน้าจอและสายตาของเราให้เหมาะสม
แล้วก็อยู่ในองศาที่เหมาะสมประมาณสักสี่สิบห้าองศาให้เรามองกดลงที่จอ
แล้วก็ใช้หลักการตัวเลขยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ คืออะไรอะคะ คล้ายๆกัน เอาเป็นสูตรปุ๋ยเลย
แต่ยี่สิบแรกก็คือให้มองจอยี่สิบนาทีแล้วก็พักยี่สิบวินาที
แล้วก็มองไปที่อื่นที่ห่างประมาณยี่สิบฟุตหรือหกเมตร

อีกสักยี่สิบวินาทีนะคะก็เป็นการพักสายตาคือไม่ให้จดจ้องอยู่ในจออย่างเดียว
อย่างที่สองค่ะคือการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม
ไฟในห้องที่เราใช้เปิดดูคอมดูแท็บเล็ตมือถือต้องสว่างเพียงพอ
หรือแสงหน้าจอก็ต้องปรับให้มันไม่จ้าเกินไป
ส่วนฟ้อนต์ตัวอักษรนี่นะคะขยายหน่อยไหมให้มันใหญ่พอเห็นนะคะ
สำหรับเด็กที่มีสายตาสั้นเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะคะก็ควรที่จะต้องจัดเวลาด้วย
ครับ คือใช้คอมพิวเตอร์ประมาณหนึ่งแล้วก็ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านหน่อย
ไปมองอย่างอื่นที่มันเขียวสบายตานิดนึงแล้วเป็นการลดความเครียดจากการอยู่หน้าจอคอมนาน
ดิฉันเคยนั่งเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นยอมรับว่าล้ามากนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็ต้องจัดเวลาให้ดี
ทีนี้เพิ่มเติมแล้วกันคุณผู้ชมนอกจากการจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมแล้ว
การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยก็สำคัญ
การอนามัยโลกบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคที่เกี่ยวข้องกับดวงตาและการมองเห็นเนี่ย
ป้องกันได้ด้วยโภชนาการที่ถูกต้องนะคะ
ทานอะไรดีล่ะ สารสกัดจากบิลเบอรี่ บิลเบอรี่อาจจะไม่ใช่ผลไม้ไทยนะ ทานอะไรดี

แล้วมีอะไรอีก ช่วยป้องกันโครงสร้างของผนังหลอดเลือดฝอยคือไม่ให้มันแตกได้ง่ายอะ

เป็นคำแนะนำที่เอาไปใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ

เอาไว้ก่อนจะสายเกินไปนะคะ